จังหวัดสตูนเกิดฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำป่าจากเทือกเขา
บรรทัศน์ซัดถล่มหมู่บ้านในสามหมู่บ้าน
ไปดูภาพนาทีน้ำป่าซัดลงมาหน่อยฮะ
นี่คือภาพนาทีที่น้ำป่านะครับทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะครับ
ในพื้นที่อำเภอมะนังเพราะว่ามีฝนตกหนักแล้วก็น้ำไหลค่อนข้างแรงมากเลย
ทั้งบ้านเอ่ยถนนเอ่ยพื้นที่การเกษตรเอ่ยน้ำป่าไหลมาแบบนี้นะครับ

น้ำตาลนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงใกล้ค่ำเมื่อวานครับเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องกันมาจนถึงเย็นนะ
ตั้งแต่เย็นมาถึงค่ำนี่แหละครับทำให้ปริมาณน้ำฝนสะสมบนเทือกเขาบรรทัศน์เยอะ
แล้วก็ไหลลงมาในพื้นที่สามหมู่บ้านคือหมู่เจ็ดหมู่แปดหมู่เก้าของตำบลปามพัฒนาอำเภอมันดังที่สตูลครับ
ชาวบ้านต้องเร่งขนย้ายทรัพย์สินแล้วก็ผู้สูงอายุออกไปให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะครับ
ขณะที่กระแสน้ำเองก็ไหลเชี่ยวแล้วก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ
โดยเฉพาะพื้นที่หมู่แปดเพราะว่าเป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
ปริมาณน้ำก็แนวโน้มมากกว่าครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนตุลาคมด้วย
นอกจากนี้นะครับนอกจากในพื้นที่ของอำเภอมะนังแล้วเนี่ยนะครับ
ทางด้านของปภสตูนเองก็ได้สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
ในพื้นที่ต่างโดยเฉพาะพื้นที่หน้าฝ่ายครองชลประธานของอำเภอควนโดน
เนื่องจากว่ามีกระแสน้ำไหลเข้ามาเร็วมาก
หากใกล้ถึงจุดเสี่ยงภัยก็ต้องแจ้งเตือนให้ประชาชนรับทราบอย่างเร็วที่สุด

ล่าสุดสถานการณ์น้ำป่าก็คลี่คลายลงแล้ว
หลังฝนหยุดตกน้ำลดตั้งแต่หลังเที่ยงคืนที่ผ่านมา
เจ้าที่เองก็เข้าไปสำรวจความเสียหาย
เบื้องต้นไม่ได้มีรายงานใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตครับ
ส่วนมวลน้ำก้อนนี้จะไหลหลากไปตามถนน
ตอนนี้ต้องติดป้ายเตือนให้ระวังการขับขี่รถนะครับ